มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสามครึ่งที่ผ่านมา
รถจักรยานยนต์ค่ะไปชนป้ายบอกทาง
เกาะกลางถนนเลยนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
มีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะเป็นผู้ชายอันนี้คือภาพนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
ทางมูลนิธิร่วมใจกู้ภัยภูเก็ตนำส่งโรงพยาบาลฉลอง
นี่ค่ะยังอยู่ระหว่างการรักษาตัว
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้หมดเลยนะคะ
จักรยานยนต์คันนี้ไม่เห็นสีชัดนะไม่นี่โอ้โหมุมนี้เห็นชัดเลย
คือไม่รู้สีรถไม่รู้ยี่ห้อรถไม่รู้ทะเบียนนะคะ
แต่มุ่งหน้าไปที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองอะค่ะ
พอมาถึงแยกตรงเนี้ยก็พุ่งไปเลยพุ่งไปชนป้ายบอกทางที่อยู่เกาะกลางถนนนะคะ
คือกระเด็นเลยอะทั้งรถทั้งคนนะคะแต่ไม่มีรถคู่กรณีนะคะ
ก็อยู่ระหว่างสอบสวนข้อเท็จจริงจากคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ
ถ้าเข้าข่ายความผิดก็จะต้องมีการดำเนินคดีกัน
มันก็มีทรัพย์สินของทางราชการเสียหายไงฮะ อืม ครับ
โอ้จังหวะนี้ไม่ได้เบรกเลยนะ นี่ค่ะพุ่งไปเต็มเต็มเลย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น นะคะ